จับยามสามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ
พี่โบครับ ลองดูซิว่าอยากดูอะไรไหม
อยากดูอะไรก่อนก่อนจะเข้ารายการไหมพี่เอาเลย
พวกพรีๆดีกว่าพวกพรีๆมาดูสักหน่อยดิ
พี่จอมอยากดูอะไรไหมอยากดูถามลิเวอร์พูลไหม
คือคือลิเวอร์พูลตอนเนี้ย เออ
ผมเฉยๆเพราะว่าเอาตรงนะ
อยากให้เขาไปฟุตบอลยุโรปอยากให้เขาไปถ้วยเล็ก
เพื่อที่ว่าเขาจะได้รู้รสมั่งว่าเตะคืนวันพฤหัสเนี่ย
มันเป็นยังไง เพราะว่าเราเด็กผีเนี่ย เราเตะคืนวันพฤหัสมา อ่า
มาหลายฤดูกาลแล้ว อยากให้เขาลิ้มรสมั่งว่า ใช่ใช่ อ่า
คืนวันพฤหัส ไปเตะที่มอลโดวา ไปเตะที่อาเซอร์ไบจาน
ไปเตะที่ไซปรัส เอสโตเนียอย่างเงี้ย อ่าเอสโตเนียอะไร
ไปเดินทางไกลๆไปสัมผัสประสบการณ์แปลกใหม่ดูบ้าง เออ
เออไม่มีทีมเชียร์แต่ตอนเนี้ยสิ่งที่กังวล
ครับผม จ้ะ วิตกที่สุดเลย คือผมอยากจะรู้ครับหมอ ครับ
โอ้โหเด็กผีจะไม่มีที่ยืนเอา โอ้
เพราะมันจะมีประวัติศาสตร์หน้าใหม่เกิดขึ้นมา
ความสำคัญมันก็จะลดน้อยลงไป

อ่าผมหยิบไพ่มาเลยแล้วกันเนาะอ่า

อุ้ยสี่เหรียญเก้าดาบ

ครับก็รายการเราสวัสดีเป็นเท่านี้ครับผม

ยังไม่เปิดรายการทำไมคุณรีบชิงปิดอีกแล้วเนี่ย

ฟังผมเองก็จะ ไม่มีอะไรไปทับถมมันอีก

ไอ้เด็กไอ้เด็กนั่นยิงตลอดเลย ไม่ไหว ฮาลันฮาลัน

เรายังไม่ได้เปิดรายการเลย
สาบานว่านี่ไม่รู้ไม่ได้มีคิวอะไรเลย

สวัสดีอย่างเป็นทางการสวัสดีพี่จอมบอบูด้วยครับ สวัสดีพี่จอม เป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้ สวัสดีสวัสดีครับ

ผมนี่เป็นที่รักของพวกพี่ๆเด็กหงส์เขา

เพราะกูก็กลัวเหมือนกันนะครับ ครับ ครับ ครับ
แล้วยังไงคือแบบกลัวกลัวรัศมีเขา
ถูกต้องฮะกลัวเขาเข้ามาแรง
บางทีเขาก็มาแบบมาเยี่ยมเยือนมาเคาะประตูบ้านเป็นประจำ

ผมเคยเล่าเรื่องเรื่องที่เกมมา
พี่เกมเองมาแล้วเขาก็พูดว่าเขาอะเขา

แต่ตัวเองเขามองตัวเองเป็นอย่างนั้นผมก็เลยบอกว่า

ที่ตอนนั้นเราตอนนั้นอะคือคือมันยังไม่มีคอนเทนต์อะไรแบบนี้
คนภาคฟุตบอลก็จะแบบเป็นกลางหน่อยแหละ
จังหวะแรกเหมือนแรกของที่ระลึกอะเหมือนกัปตันทีมแรก

สิบปีแล้ว ผมนึกว่าเฮ้ยเขาคือใครตอนนั้นเรายังไม่ไม่แบบไม่ได้รู้จัก
แต่หลังจากนั้นผมติดตามเลย

เพราะว่ายังไม่มีโลกโซเชียล ใช่ตอนนี้นะไม่รอ

คือแบบมันมันคือถ้าเกิดเราย้อนไป

หลายสิบปีแล้วเป็นสิบกว่าปีแล้ว

มันยังแบบความขิงความอะไรแบบ

อันนี้คือของที่ระลึกของลิเวอร์พูลครับผมผมจะเก็บใส่กล่องใส่กรอบอย่างดีเลยครับ
แล้วอยากให้เห็นหน้าพี่แจ๊กกี้วันนั้น

สนุกสนุก ให้รายการสนุกเออ เรามาทำ
นี้สิ เออ เป็นไงครับ ไม่ได้หรอก

โดนเหมือนกัน โดน โดนเหรอ เดี๋ยว
ไปแซะไปแซว พวกเดียวกันเองเนี่ยนะ

แล้วดีเป็นกอง

อ่ากองหลัง ตัวรุก กองหลัง
ได้แก้ปัญหาดีมากเลยเจอคล็อป
เพราะว่า การเอาเทรนด์จาก

เพราะกูไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว
ก็คือเพราะกูไม่อยู่ตรงนั้นแล้วไม่มีใครมา

โทษไม่ได้ด้วยเพราะไม่อยู่ไม่อยู่

ไม่หลุด เห็นไหม ไม่หลุดแล้วอันนี้ไม่หลุดแล้ว ไม่หลุดแล้ว

เพิ่งชนะมา หกหนึ่ง ด้วย ถือว่า ครับ
ตอนนี้ฟอร์มเขาอาจจะกลับมาลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกได้ไหม

เขาเรียกว่าจะใส่จะใส่หมดแม็กเลย

พออีกเกมหนึ่งไปเจอบอลหมัดทีมบ๊วย

แล้วไม่ชนะติดต่อกันมานั้นอะ สี่นัดในพรีเมียร์ลีก อ่า อ่า

คือลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้มันออกแนวแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย

คือคือด้วยคุณภาพของผู้เล่นมันสูงอยู่แล้ว
มีซาร่ามีกักโปมีนูนเยส

เพียงแต่ว่าด้วยศักยภาพที่สูงกว่าคู่แข่งเนี่ย
บางทีก็อะเฮ้ย อยู่ดีๆมาสะกิดมาสะกิด

มาแบบหือเหรอหือไม่บ้านกูนะเว้ย

อ้าวเฮ้ยอยู่ดีไปแจกแต้มเหรอดื้อ

เนี่ยชนะลีดมาหกหนึ่งเอาละเว้ยฮึกเหิมเว้ย
เฮ้ยมีลุ้นเว้ยกลับไปแชมเปี้ยนลีกเว้ย

เขาเรียกว่าฝากความหวังอะไรไม่ได้
ฝากผีฝากไข้ไม่ได้ ฝากไข้ไม่ได้
ไอ้แมทที่เราแบบเฮ้ยอยากดู เละ เนี่ยแมทเมื่อคืนโอ้ยดึกอย่าดูเลย
ดูเดี๋ยวตื่นมาเสียอารมณ์โอ้ยิงซะเยอะใช่
เล่นดีด้วยนะ ครับ เขาบอกเขาบอกเล่นดีไปดู ซึ่ง เหมือนที่บอกคาดหวังอะไรไม่ได้
อย่าไปสนใจมันเอาเป็นว่าถ้าจบฤดูการวันนี้ได้เลยอะ
ผมไอ้เนี่ยกี่นัดนะเหลือ เหลือ
แปดนัดเจ็ดแปดนัดเนี่ย ใครเจอใครเจอลิเวอร์พูลถ้าผมเป็นเจ้าของทีมผมเซ็นให้เลย
เอาเลยคนละสามแต้มกูอยากรีบปิดฤดูกาลปิดเลยกูไม่เอาแล้วสักแต้ม เริ่มเริ่มปีหน้าเหอะ
ทำไมอะแล้วไม่อยากไปเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกเหรอ อุ้ย
ไม่เคยได้นะลิเวอร์พูลเนี่ย ถ้วยใหม่ในประวัติศาสตร์ลิเวอร์พูลไม่เคยสัมผัสแชมป์รายการนี้นะ

ไม่ต้องครบหรอกจริงถ้วยไม่ต้องครบเอาเอาเป็นว่าเอาเท่าที่ควรมี

คิดดูไปเตะ ได้แชมป์สมมุติได้แชมป์เลย อ่า
แล้วไงก็มึงทีมใหญ่กว่าเขา
ถ้าเกิดไม่ได้มาโดนอีก

ไม่นึกไม่ออกว่าไปเตะทำไม
ตัวขนาดนี้ลงมาเตะนี้มึงไม่ได้แชมป์ก็บ้าแล้ว

ก็สู้ว่าแบบอยู่นิ่งไปเลยดีกว่า
คือหลุดไปเลยอันดับสิบอันดับสิบเอ็ดไปเลยก็ได้
คือคือพูดง่ายๆว่าฤดูกาลหน้าจะได้ไม่ต้องมีกลางสัปดาห์
ใช่ มาขั้น ใช่ไหม มาขั้นน่าจะได้แบบเน้นไปเลยพรีเมียร์ลีกไปเลย
จริงจัง ถ้าอย่างนี้คุณก็ไป ไปอยู่กับเพื่อนรักเขาเลยนะฤดูกาลนี้
ใครฮะ อ๋อเชลซี ตอนนี้เขาทิ้งเพื่อนแล้วเชลซียังไม่ฟื้นเลย เชลซี นี่ใครจะบอก
คนแบบนี้เนี่ยพี่อะอุ้ยว่าไม่ได้
ขอโทษครับขอโทษครับ เนี่ยคุณเดี๋ยวทัวร์ลงอีกเดี๋ยวทัวร์ลงอีก

แล้วเออ เจอครบแล้ว เขารักกัน เจอครบแล้ว เจอครบแล้ว อีกทีมหนึ่งอีกทีมหนึ่งจำผิดอ่ารักกันโอเค แล้วทำไมวันนี้ถึงเป็นพี่บอบู เออ
เชิญพี่จอมมาเพราะว่า มีคู่ไหนเป็นอะไรเป็นพิเศษ

ของเราเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ
ผมก็เลยอยากให้พี่จอม

ซึ่งเราพบกับอริของเรา

มันตกทุกคน มันเก่งกับทุกคน ทีมคุณก็โดน นะ

พูดถึงวิเคราะห์เกมมัน ก่อน เลยดีกว่า อ่า อ่าอ่า

พี่จอมมีความคิดเห็นว่าอย่างไร

ไบรตันเนี่ยตั้งแต่ยุคที่แกรมพอตเตอร์เป็นผู้จัดการทีม ครับ
เหมือนเขาวางรากฐานไว้แล้ว นะคือ อ่า

เราจะเห็นว่าเขาเล่นเนี่ยเป็นระบบ ครับ
สร้างบอลเซตบอลเนี่ยตั้งแต่ในแดน

โดยที่ว่าไม่ต้องไปยึดติดกับดาวดัง
เราจะเห็นว่าไบรตันมีนักเตะดังขึ้นมา

เล่นเข้าระบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไบรตันผมมองว่าเป็นทีมที่

หน้ากระดาษเนี่ยแน่นอนเหนือกว่าไบรตัน
ประวัติศาสตร์ในการเจอกันเหนือกว่าไบรตัน
มักจะเข้าไปชิงชนะเลิศได้
ปัญหามันมี นะฮะคือครับ
ร่างกายนักเตะก็เริ่มอ่อนล้าโรยแรงกรอบ

ตอนนี้เจ็บกันโอ้โหเป็นหางว่าวเลย
แล้วตัวสำคัญสำคัญทั้งนั้น ยกตัวอย่าง
ลิซันโดมาติเนส แรดฟอร์ดใช่ อ่ากองหลังตัวสำคัญเลย
แล้วก็ วารานก็เจ็บ
แฮร์รี่แม็กไกวร์โดนแบนอีก โอ้

แต่ถ้าลุคชอหายเจ็บก็ยังอาจเอาลุคชอเนี่ย

พอไม่มีลิซันโดมาร์ติเนสเนี่ยเราลองนึกภาพดิดิหมอ
ลิซันโดมาร์ติเนสยืนเนี่ยจะยืนคู่กับใครก็ได้ยืนคู่กับแม็กควายก็ได้กับวารานก็ได้

ก็เล่นดีอะ แต่อยู่ดีๆบอลไปกระเด้งเข้าประตูตัวเองก็มี เพราะ ฉะนั้นเนี่ย ด้วยด้วยความมั่นใจเนี่ย อ่า อ่า อย่าง
มันมันรู้สึกแบบมันไม่มันมันไม่ได้มันใจมันหวิววิวอะ อะไร อ่าอ่า อ่า
เพราะฉะนั้นผมมองว่าไบรตัน กับแมนยูอะ
แมนยูไม่ได้กินง่ายๆ เผลอๆนะ อันนี้ผมพูดตรงๆนะไม่ได้ออกตัวนะ อ่า อ่า
รูปเกมอาจเป็นรองด้วยซ้ำเพราะไบรตันเขาบอลระบบ อ่าใช่
รูปเกมแบบเป็นรอง แล้วผมเห็นไบรตันเล่นกับเชลซีอะเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์อะ
เต็มทีมเลย ไบรตันแม่งไปขย่มเขาอะ ใช่
เห็นแล้วแบบโอ้โหเฮ้ย ไม่ธรรมดาแล้วเฮ้ย
จริงแมทนั้นคือแบบเฮ้ยมันมันมีผล มันใช่เหรอ
ด้วยตำแหน่งอะด้วยหรือว่าไบตันอยู่สูงกว่ามันเลยเล่นดีกว่า

ราะฉะนั้นนี่ต้องอาศัย หมอแล้วล่ะเพราะว่า ผมดูอะ เอาละไว้
คือบอลถ้วย บางทีมันอยู่ที่จังหวะอยู่ที่โชค
อยู่ที่โชคชะตาอยู่ที่ดวง
คือคือบอลถ้วยมันเขาเรียกว่ามันไม่เข้าใครออกใคร
อาจจะเกิดเหตุสถานการณ์เฉพาะหน้าซึ่งเราก็ไม่ได้คาดคิดก็ได้

ลิเวอร์พูลนี่ซ้ายบานเลยนะ
นูนเยสเข้าไปเล่นซ้าย คือไม่เกี่ยว
ลุยดีอาร์ตหายเจ็บแล้ว เมื่อคืนลงแล้ว

ผมทำไงรู้ไหม ผมใส่ตัวสำรองไปสี่ห้าคน ครับ อืม

ลีก พักไว้

คนที่จ่ายบอลแย่ที่สุดในแผงเกมลุกเขา

ลงมามึงเป็นตัวจริงได้เลยสบายแบบ

พี่บอกเอาสำรองลงลองคิดดูเป็นใครบ้างไหนลอง
ลองไล่ชื่อมาสักสี่ ห้าคนที่เอาลงมา อืม

หรือยันวาเลสก็สลับไปสลับมา
กองหลังนี่นาธานอาเก้
สำรองนะตัวจริงทีมชาติฮอลแลนด์

ไหนเราพูดถึงสำรองเอาสำรองลง

ใช่สคอตเดฟเขาใหญ่สุดแล้วแล้วก็

ขึ้นชั้น ขึ้นมา ครับ ครับ ขึ้นชั้นมาเป็นพรีเมียร์ลีก มา ฤดูกาลหน้ามา

แต่คือการันตียังไงขึ้นชั้น
ไม่อยู่ที่ว่าจะเป็นแชมป์หรือรองแชมป์แค่นั้นเอง

เหรอไม่รู้จักเหรอ ไม่

ตั้งแต่ตกชั้นไปเมื่อฤดูกาลก่อนหน้านี้

ไม่น่ามีครับผมดูไม่น่ามีคือมันมองไม่ออกว่าอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นยังไง ใช่ เออ

ย้อนกลับไปสิบปีที่แล้ว

ครับ เออ เออว่ะเออว่ะ
ใช่ใช่อันนั้นอุบัติเหตุลูกหนัง

แต่หลังจากนั้นแม่งเหมือนแบบ

มันเลยกลับเป็นว่าโอ้โห

ในประวัติศาสตร์ของกูอีกต่อไป

เปลี่ยนทีมนะเพราะว่าเมื่อกี้อย่างที่บอก

ใส งั้นไม่ต้องเปิดไพ่

เราจะเปิดก่อนเลยไหมจริงผมอยากแถมอีกคู่นึงก็คือ

งั้นพี่ตะ บอก กติกา
มันเรียกว่ากติกาจริงนะวิธีการสิ
วิธีการของเราก็คือเราจะเปิดไพ่สามใบต่อหนึ่งทีม
แล้วก็มาวัดกันว่าไพ่ในแต่ละใบเนี่ย
มันสื่อสารถึงอะไรมีแนวโน้มรูปเกมยังไง

ผมคลี่ไพ่มาแล้ว เดี๋ยวเราจะทำนายคู่ที่ดูทรงและสูสีที่สุดเลยดีกว่า ครับ

มิโตมะว่าที่กองหน้าทีมผม

มาเลย อันหนึ่งใบครับนี่ครับ

ชวน เฮ้ยไพ่ยิ้มได้ คุณมาอีกแล้วไพ่ยิ้ม มันยิ้มให้มันยิ้มให้ ไพ่ยิ้มให้อีกแล้ว
เขาชอบบอกว่าไพ่ยิ้มได้ ไพ่

ใบที่สองหกถ้วย

อะไรนักหนาวะ สเตรน โอ้โหดีไหมหมอดีไหม
ถือว่ามีทั้งดีแต่ต้องมีการมีจุดเปลี่ยน
พูดถึงใบแรกของไบตัน ไบตันได้ห้าถ้วยใบแรกนะครับ
คือความผิดหวัง ความแบบเหมือนความผิดหวังความน้อยใจหรือความเศร้าใจ
แต่ความเศร้าใจของเขาเนี่ยที่เกิดขึ้นเขาสามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้
ถ้าเขาเหมือนเขาเรียกว่ายังรู้หรือตั้งสติได้เร็ว
ส่วนใบที่สองของไบตันคือหกถ้วยหกถ้วยความหมายของเขานะครับ
คือความสุขความยิ้มแย้มมีความร่าเริงรวมถึงหกถ้วยเนี่ย
ซึ่งถ้าเป็นภาษาฟุตบอลดูทรงแล้วถ้าไบรตันล้มเขาเรียกว่าไงอะ
ลุกจากความผิดพลาดตั้งสติ ได้ ไอเขาก็อาจจะนำประสบการณ์ที่เขามีสะสมมาเนี่ย อ่า
มาใช้กับรูปเกมนี้ได้ ครับ
เป็นไพ่ที่เขาเรียกว่าถ้าภาษาภาษาไทยแบบบ้านง่ายแล้วกัน
คือความอยู่เป็น คือสามารถจัดการนู่นนี่นั่นให้อยู่ในรูปในรอยของความเป็นเขา ได้ อืม อื ม
อะถ้าดูตามหน้าไพ่คุณดูสิอันนี้ราชินีเลยเห็นไหมครับ
สามารถ จัดการสิงโต ได้อยู่หมัด ก็เท่ากับว่าอันเนี้ยไบรตันมีสิทธินะที่สามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาส หมอ จัดการสิงโตได้ อ๋อเฮ้ยครับ
ทำให้ เขาเรียกว่าไงอะอะไรที่เป็นต่ออยู่เนี่ยสามารถอยู่ในมือของเขาก็เป็นได้

คือราชาถือถ้วย
นี่คุณจิตใจคุณไม่ได้เอ็นเอียงอะไรนะ

คุณคุณพูดไปคุณพูดชื่อไพ่แล้วยิ้มไปเนี่ย แม่

บอกคือผมจัดรายการมาบ่อยคือดูไม่เป็นหรอก

ไอ้ที่เซ็ตออกมาของแมนยูเนี่ยคือดีมากหมดทุกอัน

เรามาพูดกันถึงทีละใบก่อน

ถ้าเป็นความหมายของตามหน้าไพ่
หลักของเขาเลยคือมีพร้อม

ประสบการณ์มีรู้จัก

นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ จากสถิติที่บอกว่าเข้ามาตรงนี้ไม่เคย

เป็นเหมือนเขาเรียกเป็นตัวแทนสิ่งของ
นู่นนี่นั่นแล้วเขานั่งถือเหรียญอะ

เรามีประสบการณ์ตรงนี้แน่นอนอยู่แล้ว

หนึ่งเหรียญความหมายของเขาคืออะ

จะทำอะไรก็หยิบจับเป็นชิ้นเป็นอันได้

อันนี้มีจุดเปลี่ยนที่น่าสำคัญเลย

กูเก่าอยู่แล้วเป็นราชา
และถือถ้วยด้วย มีประสบการณ์ อืม

มั่นโหนก ก็ถือว่านัดนี้

พกทั้งความเก๋าความประสบการณ์

ไบรตันอาจจะอยู่ในมือของแมนยูก็เป็นได้ อื

รีบออกตัวก่อน โอ้ต้องออกตัวสิเดี๋ยวไม่งั้นทัวร์มาอีก ถ้าไม่อะต้องบอกก่อนนะคือถ้าดูอย่างตามนี้แล้วนะแมนยูนำไปก่อนแล้วนะ
ตัวครึ่ง อะ เปิดจับใหญ่หน่อยแล้วกัน เพื่อเป็นการันตี อ่า อะเปิดอีกคนละใบอีกทีมละใบ
ว่าทีมใดที่จะมีโอกาสแนวโน้ม

ไบตันอีกใบหนึ่ง นะ เดี๋ยว อันไหนยิ้มให้ อ่า ไบตัน อ่า
มีก็ยิ้มให้ อ่าไบรตันอะพี่จอมครับ
แมนยูมาอีกหนึ่งใบเลย อ่าโอเค ใบที่สี่มาแล้วนะทั้งคู่นะ อ่า
ผมเปิดพร้อมกันเลยนะหนึ่งสองสาม โอเค ไบรตันได้แปดถ้วย
ส่วนแมนยูได้ราชาถือดาบ โอ้โหฝั่งนี้ขึ้นแต่ตัวใหญ่หมดเลยอะ ใช่
ราชินีราชาบ้าบอ ไบรตันนะครับได้แปดถ้วย
ความหมายของแปดถ้วยคือ ความห่างไกล ความหนีห่างอ๋อ
อันนี้พูดถึงตามหลักของหน้าไพ่นะความหมายของเขานะ ครับอืม
ถ้าเป็นภาษาฟุตบอลถ้าดูตามนี้แล้ว
ถ้วยเราไม่เอาเราไปเอาพื้นที่

เขาเรียกว่าเป็นไพ่แห่งความเขี้ยว

ด้วยความที่ว่าเป็นราชาอยู่แล้วด้วย

เปอร์เซ็นต์คุณจะมาพูดกำกึ่งกึ่งไม่ได้

ส่วนไบรตันก็ประมาณ สี่สิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ก็ ลองดูแล้วกันว่า สบายใจขึ้นมาหน่อย อืม
คิดว่าเข้าคิดว่าเข้าคิดว่าเข้าแหละเหมือนกัน

พิมพ์ละใบ อ๋อเราเราจับกันเองใช่ไหม ได้

อันดับเท่าไหร่ในกองในในสำรับเนี่ย

พูดว่าอะไรก็ตามอะ
สามารถไปเอื้อมหยิบคว้าดาวดวงนั้นมาได้

ดูทรงแล้วก็ไม่น่าพลาด

จะบอกว่าสกอร์ไม่รู้นะแต่ไม่น่าพลาด
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้โอ้สนุกเลยนะ แล้วที

ความแบบความโกรธความเกลียดชังของเขา

พี่จอมเคยมีประสบการณ์ที่ที่

คือทีมเนี้ยสองทีมเนี้ยนะฮะแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เนี่ย ยูไนเต็ดกับซิตี้เนี่ย ถ้าถ้าเป็นยุคเก่าเนี่ย จะ ครับ อืมครับ อืม

แมนยูแล้วเออ อ่า อ่าอ่าก็ น่าจะดุเลยนะ เออน่าสนุกนะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะ น่าสนุกเลย ก็จะน่าจะดุเดือด น่าจะดุ คือเหมือน

ตลอดไง วันหนึ่งกูหลุดมาเนี่ยกูไล่ยิงแม่งเลย
โอ้ย มันดูทรงซะขนาดนี้แล้วไพ่มายืนยันอีก
เออนะ อะไหน ๆละ อะ มาเรากลับมาเรากลับมาไอ้คู่ที่เราบอกไหม
เออให้พี่บอก ของ ของพี่จอมก่อนเลยดีกว่า คู่นี้ยังไงดีคือคือ

เขาได้ความสำเร็จไปอีกเนี่ยมันจะยิ่งแบบขยับเข้ามาใกล้

ผมเห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยผมเห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเรื่องนี้ อีกจุดหนึ่ง

แต่พอมาเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้าย

ผู้เล่นอายุน้อยกว่าวัยรุ่นซะเยอะ

เริ่มแบบ จิตใจแบบเอ้ย
ไม่นิ่ง ไม่มีความเยือกเย็น อ่า

ใช้ประสบการณ์ที่ลุ้นแชมป์มา

นักเตะมีความ จัดเจนกว่า

ทุกฤดูกาลนะฮะ จะมีช่วงที่เขาชนะ

ที่เป็นแชมป์อะ คือจะต้องมี
นะต้องชนะสิบนัดสิบสามนัดสิบสี่นัด

เริ่มตบแดงตบดำตบแดง

ใช้เหตุผลของฟุตบอลไม่เกี่ยวกับเรื่องดวง
ผมดูเกมเนี้ยอาร์เซนอลไม่รอด
อุ้ยอย่างนี้อย่างนี้คนที่เดือดร้อนในเมืองไทยนี่คือพ่อป๋องเลยนะ
พ่อป๋องเลยนะอุ้ยพ่อป๋องเขาวันนั้นเขาเขามา โทรไม่รับแล้วโทรไม่รับแล้ว
เขาประกาศกร้าวเลยว่าเขายังไงเขาก็ต้องแชมป์
เขาไม่มีสิทธิ์พลาด ทีมเขาอืม
พี่พี่จอมมีอะไรอยากฝากพ่อป๋องไหม ก็
ก็อยากบอกพี่ป๋องนะฮะว่า ถ้าปีนี้ไม่ได้ ก็ไม่รู้จะได้อีกเมื่อไหร่ เพราะปีหน้าทีมกูกลับมาเหมือนกันนะ เออ เออ
เอาจริงแล้วปีหน้าเนี่ยลองดูหลายทีม
อีกทีมหนึ่งถ้าผมมองเชลซีนะ
ถ้าเชลซีเขาได้โค้ชระดับระดับท็อปของยุโรปนะ

ใช่แต่ลิเวอร์พูลก็อาจจะกลับมา

มันจะแบบ โอกาสเนอะ

เราลืมไอ้ตัวนี้ไม่ได้ ตัวแปรเนี่ย

โอเคงั้นเรามา

นี่คือมันเหมือนแบบแต่ทีมตัวเองก็ไม่ใช่
แต่เราแบบ แต่มันแบบ เออจริงนะจริง
มันลุ้นอะมันคือคู่ที่โค

แย่งแชมป์แย่งพื้นที่

ตกชั้นเนี่ยมันลุ้นได้ทุกทีมเลยนะ

ตกชั้นนี่ตั้งแต่สิบเท่าไหร่อะ
สิบหก ตั้งแต่เนี่ยแหละ สิบสี่สิบสี่เลยเออสิบสี่ สิบสี่เลยเหรอ หัวใจ

อีกหลายๆนัด สามสี่ นัดอะไป

ก่อนเปิดไพ่ขอนิดเดียวได้ไหมพี่ พี่จอมครับ

เขียนไหวไหมเขียนเชลซีไหวไหม เออ
เออพอพูดถึงเชลซีก็ต้องถามเหมือนกันว่า
ในมุมมองพี่บอบู อ่าพี่บอบู

คือผมไม่เข้าใจเจ้าของทีมเชลซีนะฮะ

ก็เห็นอยู่ผลงานไม่ดีจริงๆควรปลดก่อนหน้านี้ ตั้งนานแล้วด้วยนะ มึงต้องปลดเร็วกว่านี้

ปลดออกในจังหวะที่ปลดออกเนี่ย ครับ
มี ยอดกุนซืออยู่ใช่

อดีตกุนซือของบาร์ เซโลนา นะครับทีม ชาติสเปนด้วยอ่าทีมอ่า

มองคนนี้เลยผม สมมติผมผม

ถามว่าทำไมหลุยส์เอริเก้ผลงานชัดเจน

อายุน้อยไปเด็กเกินไป

แต่ถ้าคุณอายุน้อย คุณคุมคุณคุมดาวดังไม่อยู่

กลับมาแล้วอย่างนั้นผมคิดเฮ้ย
บ้าปะเนี่ยเฮ้ย เออเออเออ เออจะไปดึงแลมพาร์ดมาทำไมแล้วก็
เริ่มเกรี้ยว กราด ในฐานะนักนักวิเคราะห์เราก็ต้องวิเคราะห์ต่อไป
ก็ยังอาจจะยังตัดสินใจไม่ได้
ว่าจะเอาใครเอาแลมพาร์ดมาขัดตาทัพอยู่

ไม่เคยแบบว่า เอ้ย เดี๋ยวรอคนนี้ก่อน เออ

เชลซีสมัยโรมันอับราโมวิชอะ
คือตั้งโค้ดใหม่เลยตั้งดื้อเลยเอาคนเก่งมาเลย

ถ้าไม่ดีกูปลดกูปลดจนกว่าจะได้แชมป์

มึงจะสร้างทีมระยะยาวอะไรทีมมึงใช้เงิน

ซื้อผู้จัดการทีมมันเก่งมา ซื้อเอนโซมา
ถ้า ล้มเหลว

ไม่ใช่ทีมเพื่ออนาคตเชลซีคือทีม

ไม่ต้องไปสร้างทีมระยะยาว Win now. Win now.

ใช่ไหมบางทีเนี่ยแหละมีเจ้าของทีมที่ไม่เข้า
ใจวัฒนธรรมของ สโมสรตัว เอง นึกออกไหมฮะ อืมสโมสรอ ก็เลย เรียบร้อยทำไม มันเจ้าของ มันตลกดีนะ เจ้าของทีมไม่เข้าใจวัฒนธรรมสโมสรตัวเอง มึง อืม

ที่จะไปซื้อมานะน่าจะศึกษาเลยนะ ฝากท็อตโบลี่
ด้วยนะ เพราะฉะนั้นผมมองว่าแลมพาร์ด

เปลี่ยนโค้ชกูแพ้แม่งสามนัดเลย บอลเปลี่ยนโค้ชประเภทไหนผมไม่เคยเจอ แล้วก็ แลมพาร์ดเนี่ยนะฮะ มันจะมันจะบอกว่าไม่เก่งก็ไม่เชิงแต่จะบอกว่าเก่งก็ไม่ใช่ ไปยาวเลย เออเออ เออเออ
ตอนทำดาร์บี้เนี่ยทำดี เชลซีต้องดึงมาเป็นลูกหม้อใช่ไหมฮะเป็นนักเตะเก่า ก็ไม่ผ่าน ทำดี อืม
ไปอยู่เอเวอร์ตันหนักกว่าเดิมอีก ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสังเกตมันมันเห็นเห็นกันอยู่เห็นผลงานกันชัดเจนอยู่ พาทีม รอแร่เลย อืม
ใช่ไหมแต่ว่าโอเคเขาเอากลับมาอาจจะเป็นเรื่องของ จิตใจเรื่องของแบบเป็นนักเตะเก่า แต่มึงแพ้สามนัดเลยนะ มันก็แสดงว่า อ่า แพ้สามนัด
เห็นว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้ผลอะ เออ ใช่ไหมฮะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแล้ว ไม่เกี่ยวแล้ว ไม่ไม่ ไม่เกี่ยวกับบารมีอะไรใดๆทั้งปวงทั้งสิ้น
ผมถอยฉากเลยนะผมถอยฉากเลยนะ
แล้วคือถ้าเข้าอย่างนี้นะ ม้วนเดียวจบผมเชื่ออย่างนั้น
ช่องว่างก็จะเหลือแค่แต้มเดียว
เออเออเนี่ยแอบหวั่นเกรงเหลือเกิน
เอาใครจะไปรู้อะ มันเป๋ยาวได้เลยนะดูจากตารางเขาอะ
มันเป๋เอาได้นะ ก็ไม่แน่หรอกเราก็อย่าไป
มันยังไม่ได้เลยนี่แค่เหลืออีกไม่กี่นัดอะ
มันไม่ พลาดหรอก อันนี้มีแข่งมากกว่าสองนัดด้วยนะ
อะคลี่ไพ่มาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว เราใช้สำรับเซตนี้ไปเลยเหมือนเดิมแล้วกันครับ

ผมดวงไม่ค่อยดีด้วยผมจับไพ่เขาเลย

แฟนปืนนะครับ โอ้โหนี่นี่วอร์มแล้ว
แฟนปืนนะครับฝากความหวังไว้ที่พี่จอมบอบูของเราเลยนะครับ
อะ อ่า อ่าใบนี้ใบนี้โอเค
หรือเราเปิดทีละใบเทียบกัน จะเอางั้นเหรอ
เปิดคู่เลยใช่ไหมอ่าทีละใบเทียบคู่กันเลยนะ
ความพุ่งทะยานความพุ่งพรวด ไม่ใช่พุ่งพรวดสิครับ
ความพุ่งฉับไวรวดเร็ว อ่าไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว
อาจจะมีอุบัติเหตุกระทันหันในเกมนี้

หรือนักเตะบาดเจ็บก็เป็นได้

ความหมายและไพ่ใบใหญ่ทั้งคู่เลย
ความหมายของเขาคือความเป็นแม่ทัพ

ความเหมือนเขาเรียกเป็นนักสู้ที่แบบ

ไม่มีจะมีไพ่ไม่ดีให้สักใบเลยเหรอ แข็ง

ไพ่ความหมายไพ่ใบนี้นะคือ

อาจจะใช้พูดตรงเลยนะ
อาจจะพึ่งดวงชะตาหรือเปล่า

หรืออาจจะพึ่งบุญเก่าที่เขาสะสมมา
หรืออาจจะเอาอะไรที่
เหมือนเขาเรียกว่าอาจจะมีนักเตะเก่า

ลงมาช่วยพลิกเกมในนัดนี้ก็เป็นได้ ครับ

เป๊ปลงมาเล่นตามเลยนะบ้าบอก
ถ้าดูตามหน้าไพ่สามใบนี้นะบอกก่อนเลยนะ

ผมถามในทัศนะของพี่จอมก่อน

เป็นเรื่องดีกับคือคือง่ายๆเงื่อนไขเนี่ยตอนเนี้ยนะฮะ
สมมุติเราตีนัดตกค้างให้เขาได้สามแต้ม

เพราะว่าถ้าเสมอได้
เป็นคนคุมชะตาตัวเอง คุมชะตาตัวเอง
แต่โดยเงื่อนไขที่ว่าคุณต้องชนะ

ยังมีแต้มต่ออยู่นิดนึง เล็ก อะ นิดนึงนิดนึง

แล้วก็ ไหม เสมอ อะได้

เราจะได้รู้เลยว่าเพราะมันมีหน้าเสมอได้ไง
โอเค อะงั้นเอา
แบบไม่คิดที่สุดแล้วเนี่ย นี่ครับ โอเค

เอาละ อ่า

หรือ อาจจะมองอาจจะมองได้อย่างหนึ่งคือเล่นดีมา ตลอด
เขาเกร็งหรือเขาคล่ำเครียด
กับสถานการณ์เกินไปหรือเปล่า

มันมีหลักตักกะ
หรือความวิเคราะห์วิ

เขาใช้เหตุและผลเข้ามาเข้าช่วย

อาจจะมาแตกฉานช่วงนาทีสุดท้ายก็ได้

ความร่วมมือร่วมใจ ถ้าทั้งสองทีมร่วมมือร่วมใจกันก็จะได้เสมอ มันเหมือนแชร์

มา ฮาเลยนะเนี่ยไพ่ใบนี้โอกาสนะ ครับ

เยอะนะ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์เพราะผมดูจาก
หน้าไพ่ตรงสามใบแรกของเขา

ผลลงเอยแล้วเนี่ยเสมอ

มันจะรู้มันต้องเกร็งเกินไปไง

อีกคนนึงที่ผมไม่อยากให้แชร์ไปถึงเลยใครรู้ไหม ใครครับ
คุณป๋องกพลทองพลับ

จริงเหรอฮะ โอ้ย ผลไม่

เออ ออกนักเลง ผมบอกว่า

และเกมเองนี่เกมเองน้องรัก พี่ อ่าฮะฮะ

มีอะไรอยากบ่นถึงสองคนนี้ไหม

มึงอย่าพลาดนะ

มึงไปรักษาเบาหวานไง นะ

ขออีกคนนึงขออีกคนนึงเลย น้องรักเลย ฮะใครครับ เอ้ย

โอ้โหเจ๊ดำนี่แบบเป็นคนมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่

ซื้อเอาอาหารอะไรมาตลอด

ไปด่าพี่เขา เราเนี่ยพี่เขาชมขนาดนี้ อ้าวเหรอ อ๋อคุณก็ไปใส่ไฟ
ลองดูแล้วกันว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ
แล้วก็ อย่างที่สำคัญเลยคือ รายการเราไม่สนับสนุนเรื่องการพนันโดยเด็ดขาดนะครับ
ขึ้นขึ้นตรงนี้ คือว่า
คือพนันบอลเนี่ยนะผมขอพูดนิดนึง อ่า
ดิ แป๊บเดียวเอง แป๊บเดียวเนี่ยสูงต่ำสิบเอ็ดไฮโลเออเอี่ยวหกสี่เอี่ยวอะไรก็แป๊บเดียวมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บเร็ว โอ้ยตาย อันนี้มันต้องมันต้อง
รอเก้าสิบนาที เสียเวลา เออเสียเวลา เสียเวลาเออเดี๋ยวตอนแรกนึกว่าจะแบบ ห้ามนะน้องๆนู่นนี่นั่นโอ้มาซะงั้น
จริง ชอบชอบชอบ มา โอเคก็มาลุ้นกันว่า จะเป็นยังไงนะ
โค้งสุดท้ายจะเป็นยังไงนะก็ผมว่าทุกคนก็น่าจะต่อให้เชียร์หรือไม่เชียร์
ทั้งสองทีมลุ้นแชมป์ผมว่าปีนี้มันก็ติดตามกันสนุกอยู่แล้วล่ะ นะครับ
ยังไงก็วันนี้ขอขอบคุณพี่จอมพี่บอบูมากๆเลยนะครับ
พี่จอมฝากผลงานพี่จอมหน่อยครับ
ก็เอาง่ายๆนะฮะในโลกโซเชียลผมไม่ฝากแล้วกันเพราะว่า นะฮะมันก็ทุกคนก็ทำโซเชียลอยู่แล้ว
แต่ตอนนี้ สื่อกระดาษหนังสือพิมพ์ ยังไม่ได้ล่มสลายนะฮะยังจับต้องได้ ครับ อ่า
ยังเขียนคอลัมป์อยู่เกือบทุกวัน
เราจะได้กลิ่นกลิ่นเฉพาะตัว
ที่สำคัญ มันเก็บได้มันรักษาได้ เป็นคอลเลกชันได้ครับ อ่า เป็นของสะ
ได้ ใช่ใช่ แล้วฝากฝากสิ่งพิมพ์ไว้ด้วยแล้วกัน ครับ ก็โซเชียลก็ตามนั้นผมว่าทุกคนน่าจะเห็นอยู่แล้ว ครับผม อ่า
มีหลายที่หลายทางผมเป็นแฟนคลับอยู่แล้ว
เคก็ยังไงก็อย่าลืมรายการของเราด้วยละกันนะครับ
จับยามสามแต้ม นะทุกวันศุกร์นะศุกร์
ผมพูดถูกแล้วเนาะ นี่รายการมีมากี่เทปแล้วกูยังพูดผิดอยู่เลย ถูกต้อง
นะทุกวันศุกร์นะครับช่วงประมาณทุ่มนึง
ตามช่องทางต่างของไทยรัฐพอดแคสต์นะครับไม่ว่า
Podbean Spotify Google Podcast Apple Podcast รวมถึง อ่า YouTube

เห็นหน้าไพ่แล้วก็เห็นความสนุกสนานเป็นอย่างนี้เป็นประจำ
แล้วก็ฝาก Facebook ส่วนตัวพี่รันด้วยทัวร์ลงไปที่นู้นอย่ามาอย่ามาขอบคุณครับ
อย่ามาด่าอะไรกันในรายการนะครับไปพี่รันคนเดียว
คุณเนี่ยนะตลอดเลยนะรถทัวร์มาจอดหน้าบ้านผมแล้วด้วย
โอเคสำหรับวันนี้ประมาณนี้เนอะแล้วก็เชียวบอลให้สนุกในอาทิตย์นี้แล้วกันนะครับทุกท่าน
สามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอ